คุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
นี่คือคำถามในคดีของคุณแตงโม
เพราะตอนนี้คุณแม่พนิดาฝั่งสสเต้
เทใจไปที่เรื่องของการฆาตกรรมแล้วนะฮะ
แต่อาจารย์สุภาพคลิกขจายวันนี้จะมาวิเคราะห์
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือผลสุดท้ายจะเป็นฆาตกรรมก็ตาม

ดังนั้นติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์สุภาพนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คือ ครับ
ทุกอย่างมันต้องมีได้มีเสียนะคุณบุ๊คครับ
ภาษาชาวบ้านก็คือมันมันต้องมีเดิมพัน
คดีแตงโมเนี่ยจะเป็นคดีที่มีเดิมพันธุ์
และมีได้มีเสียกันทั้งนั้น
อะไรบ้างล่ะหนึ่งตำรวจ
ถ้าถึงจุดหนึ่งมีการพิสูจน์ได้ว่า
คดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมไม่ใช่คดีอุบัติเหตุ

แต่ว่าตำรวจไม่ยอมเอาพยานหลักฐาน
ว่าเป็นฆาตกรรมไปใส่ไว้ในสำนวน
อันนี้ตำรวจก็ต้องเจอข้อหา
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ถัดมาทีมทนายความของสสเต้

ซึ่งเขาพยายามพิสูจน์ว่าแตงโมตายเพราะถูกฆาตกรรม
แล้วพร้อมก็จะบอกว่านำหลักฐานเรื่องนั้นเรื่องนี้มาประกอบ

สุดท้ายปั่นป่วนกันไปหมด

มันเป็นหลักฐานที่กุเรื่องขึ้นมา

สร้างหลักฐานปลอมขึ้นมา

คณะนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดี

แล้วก็แล้วกันไปเนี่ยไม่ได้
จะต้องรับผิดชอบสิ่งที่กระทำ

แต่ถ้าหลักฐานข้อมูลเหล่านั้น

แล้วส่งให้ตำรวจไปพลิกเกม

แล้วสอบสวนเพิ่มเติมกันใหม่
จนสุดท้ายสารพิพากษาลงโทษผู้ต้องหาว่า
เป็นคดีฆาตกรรมจริง

ก็จะได้รับความชื่นชมจากสังคม

สิ่งที่ออกมาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
กำลังเป็นข่าวกันอยู่ในช่วงวันสองวันเนี่ย

เพราะมีหลายประโยค
ที่ทนายเดชาบอกว่าเป็นการข่มขู่
มีบางประโยคบอกว่านี่ถ้าไม่ใช่พี่เดชาผมส่งคนไปกระทืบแล้วนะ
แล้วก็มีการเปิดคลิป ให้ฟังกันว่าพูดกันว่ายังไง
ลามไปถึงคำพูดที่ว่า จะใช้วิธีทางการเมือง
ฟังดูเหมือนว่าจะใช้วิธีนอกระบบ พูดกันถึงว่าจะส่งไปสามจังหวัดภาคใต้

ซึ่งทนายเดชา ถอดคำพูดจากเทป
แจ้งความตำรวจเสร็จก็จะไปยื่นต่อปปชต่อ
จากนั้นก็จะไปยื่นให้ประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย
เพื่อตรวจสอบจริยธรรมของสสเต้
เรื่องนี้ทนายเดชาบอกว่าจะสู้ให้ถึงที่สุด
เอาให้ตกเก้าอี้ให้ได้ แล้วอย่าไปคิดจะมาขอขมา
เพราะไม่รับขอขมาเออโยงไปถึงเรื่องปากใต้
โยงไปถึงเรื่องวิถีทางการเมือง ผมก็นึกถึงคดี
อุ้มหายทนายความสมชายนีรภัยจิต เมื่อช่วงปี สองพัน
แล้วไม่เฉพาะทนายเดชาคนเดียวนะครับ
ที่ลุกขึ้นมาสู้กับสสเต้ ทนายหน้าจอคนอื่นอื่น
ทนายรณรงค์ทนายตั้มทนายรัชพล ก็ด่าหน้าออกมาชนกับสสเต้ด้วย
ทนายรณรงค์เนี่ยเมื่อวานก็อุ้มหมาออกมาให้ข่าว
บอกว่าหมาเขาตกใจกับคำขู่ของสสเต้
ฉะนั้นนี่คือเดิมพันธุ์ของสสเต้
สิ่งที่คุณได้คุณได้รับความสนใจสปอร์ตไลท์ฉายส่องได้ออกทีวีได้ทำตัวเป็นข่าว
ได้ประโยชน์ทางการเมืองของคุณทำให้คนรู้จักมากขึ้น
แต่คุณก็ต้องมีเดิมพันธุ์
ดีไม่ดีตำแหน่งสอสอนั่นแหละคือเดิมพันธุ์
คุณจะได้อย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีได้มีเสีย
หวังกำไรอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเสี่ยงขาดทุน
อันนี้เรื่องเรื่องของสสเต้
ทั้งหมดเนี่ยครับ ฝ่ายที่เดิมพันสูงสุดคือฝ่ายตำรวจ
ตำรวจที่เป็นทีมพนักงานสอบสวนคดีนี้ทั้งหมด
ถ้าพิสูจน์ได้ในที่สุดว่าการสอบสวนทำคดีไม่สุจริตไม่ตรงไปตรงมา
ด้วยความมุ่งหวังจะช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ภาพลักษณ์ตำรวจจมดิ่งลงไปอีก
ไม่เฉพาะตำรวจสพนนทบุรี
แต่มันกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือ
ต่อการสอบสวนต่อการดำเนินคดีของตำรวจ
เพราะต้นทุนความน่าเชื่อถือต่อตำรวจในเรื่องนี้
มันเปราะบางมาตั้งนานแล้ว
และถ้าหวยออกมาประตูนี้จริง
สิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องหาความจริงให้ได้คือว่า

บงการให้ตำรวจทีมสอบสวนต้องทำตามคำบงการ
ให้คดีมาอย่างนี้ไม่ไปทางนั้น
ประเด็นนี้เนี่ยมีแต่ข่าวลือข่าวเขาว่า
มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ
นี่ก็เป็นการบ้านเป็นเดิมพันธุ์ของตำรวจ
ทีนี้มาถึงเรื่องหลักฐานใหม่
ที่อ้างว่าเป็นหลักฐานที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นคดีฆาตกรรม
หลักฐานที่กรรมธิการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภา
กล่าวอ้างว่ามีประตูพยานหลักฐาน
เมื่อวานแถลงข่าวก็เอามาโชว์เรื่องนั้นเรื่องนี้
ถามว่าเรื่องนี้เนี่ยอายการว่ายังไง
ธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาที่ทำหน้าที่เป็นโคศก
อายการสูงสุดอยู่ด้วย คุณอิทธิพรแก้วทิพย์
ท่านบอกว่าถ้าหากกรรมธิการขอให้อายการไปร่วมตรวจสอบ
กี่ยวข้องโดยตรงในประเด็นของคดีไหม
น่าเชื่อถือไหม มีน้ำหนักเพียงพอไหม
ก็ไม่ต่างจากการกระทำการทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
เมื่ออายการสนใจก็เข้าไปดู
เมื่อดูแล้วถ้าสนใจอีกก็จะให้เข้ามาในสำนวนเป็นพยานหลักฐาน
โดยอายการจะสั่งให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวน
โดยสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมเพราะพยานแต่ละชิ้นจะเข้ามาในสำนวนได้
ต้องผ่านการสอบสวนโดยชอบของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเสียก่อน
นี่ นี่คือเดิมพันของคณะสสเต้ ของคุณอัจฉริยะ ของแม่คุณแตงโม
ที่จะทำให้อายการเชื่อในหลักฐานและพยาน
และทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องนำมาสู่การพิสูจน์
มันจะต้องนำมาสู่การพิสูจน์อย่าลืมนะครับ
ว่าสารจะลงโทษคนเนี่ยสารต้องเชื่อโดยสิ้นสงสัยเสียก่อน

ไม่สิ้นสงสัย โบราณที่เราได้ยินมาคือ ยกประโยชน์ให้จำเลย
ใครที่เรียนกฎหมายเราก็ท่องกันมาว่าปล่อยคนผิดสิบคน
ยังไม่เสียหายเท่ากับเอาคนไม่ผิดคนเดียวเข้าคุก วันนี้เนี่ย
คดีแตงโม เราต้องอดทนรอ รออัยการส่งฟ้องวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนา
หลังจากนั้นก็รอขั้นตอนในชั้นศาล จะเร็วช้าแค่ไหนไม่ทราบ
แต่สิ่งที่จะเป็นกระพี้ให้ซีดซาดกันวันต่อวันก็นี่แหละ เรื่องศึกทนายนี่แหละ
มันกลายเป็นศึกทนายเป็นมวยไฟเตอร์ เป็นการรวมดาวกระจายของทนายคนดังทั้งหลาย
มาสู้กับทีมสสเต้ สรุปสุดท้ายก็มีคำถาม จากแฟนขีดเส้นใต้ถามว่า
หนึ่งคดีนี้เป็นคดีอุบัติเหตุข้อหาประมาท
แตงโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วตกลงไปเอง กับสองเป็นคดีฆาตกรรม
มีคนทำให้ตายก่อนตกน้ำแล้วจะพยายามพิสูจน์หลักฐานว่า
ถึงขั้นใช้มีดกรีดขากรีดแขน ถามว่าคิดว่าข้อไหนจะถูกกันแน่
ตอบไม่ได้ครับต้องรอฟังสักเก่าต้องรอฟังศาล
ข้อใดข้อหนึ่งอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
อย่างที่คุณบุ๊คตั้งข้อสังเกตไว้ตอนแรกครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ